นั่งประจานใจสาว
สิ่งที่พี่เอชอบฟังที่สุดในชีวิต

อยู่อย่างเงี้ยเนาะ

หรือว่าถ้าใครร้อนเงินหยิบข้าวของเครื่องใช้ใกล้ตัวมาจำนำที่นี่

ดีดอกเบี้ยไม่มีกับรายการเกมรับจำนำ
แต่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย

เขาหาคุณมาเป็นพิธีกรใหม่แล้วใช่ไหมครับ

ไหมเอ่ยนี่ไหนๆทั้งคู่นะคะ เป็นพิธีกรที่ร่วมงานกันมา โอ้โห ยาวนานละ เรามาทายใจกันดีกว่า ทาย ใจกันถูกหรือเปล่าแล้วมีค่ะ ใจกันไหมเออ

จริง

ผากเงี้ยอ๋อ

มาจำนำก็ได้พี่เบ้นจะเอาพี่มิก

จริงหรือไม่ จริง No ไม่จริง ไม่ได้ เราสามีนี่มันจะพี่เอทำไมคิดงั้นน่ะ เพราะเธอเมื่อเช้านี้เธอก็ลอกเข้าไป

ฉันรู้ ว่าเธออยากเฉดหัว

พี่บางทีหนูก็อยากให้มันไปนะ

เรื่องกินสำคัญกว่าเงินจริงหรือไม่

เครื่องดูดิแทบจะไม่เห็นเส้นมะละกอเลย

พี่เบ้นกลัวที่จะมาเป็นพิธีกรเกมรับจำนำเพราะรู้ว่า

แต่ว่าฉันตอบจริงไปแล้วฉันเปลี่ยนคำพูดไม่ได้

หลังเลิกกองพี่เบ้นจะเดินเก็บกระดาษที่ไม่ใช่แล้ว
จากกองถ่ายกลับบ้านจริงหรือไม่ จริง

อย่า เลย กระดาษ ชำระฉันในห้องน้ำ เสียดาย ตังค์เธอ

คำถามสุดท้ายคำถามที่ห้า จริง

รสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ของพี่เบ้นคือการร้องลิเกได้ไพเราะมาก

หยุดนะหยุดนะหยุดนะจะจะจะ เดี๋ยวกันนะเป็นยังไงวะพี่ ไม่ได้อะ น้องคิด

ชีวิตนี้พี่เอไม่เคยเข้าโรงรับจำนำจริงหรือไม่

ใช่ เย้ เพราะว่าเขาขโมยของแม่เขามา เห็นไหมเห็นไหม ราศี

ถามคุณเบนว่าพี่เอชอบเรียกภรรยาพี่นาว่า

ไม่จริงใช่ไหมเย้

ปรากฏว่าคุณเบนซ์พรชิตาชนะ
เย้

รับจำนำ